สวัสดีครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับกับหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เป็นปรากฏการณ์ที่หลายประเทศฮือฮากันเหลือเกินนะครับกับปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่า Super Blood Wolf Moon นะครับเป็นปรากฏการณ์พระจันทร์ที่เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคานะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นขณะที่ดวงจันทร์นั้นเคลื่อนที่เข้ามาใกล้โลกจึงทำให้ดวงจันทร์นั้นมี

คาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์นะครับอากาศนั้นจะค่อยๆเริ่มอุ่นขึ้นสิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะครับปกติแล้วก็จะมีพายุก่อตัวขึ้นหนึ่งลูกซึ่งจากการตรวจสอบณขณะนี้เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นในบริเวณแถวฟิลิปปินส์ก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่าจะมีทิศทางเข้าสู่ไทยของเราหรือไม่ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้
สีม่วงหายไปแล้วแต่หลังจากนั้นจะมีอีกหนึ่งระลอกแผ่ลงมานะครับส่วนนี้ครับเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้อากาศในภาคเหนือเย็นในวันนี้นะครับคือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกกดลงมาครับทำให้หลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับมีอากาศเย็นลงอุณหภูมิต่ำกว่าสิบห้า

จะส่งผลให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออากาศ

ในวันพรุ่งนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

สภาพอากาศนั้นมีอากาศเย็นโดยเฉพาะตามยอดดอยครับมีโอกาสเกิดปรากฏการณ์แม่คะนิ้ง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็มีปรากฏการณ์ความหนาวเย็นที่เข้ามาแผ่ปกคลุมในหลายพื้นที่

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับมีโอกาสเจอคลื่นสูงนะครับในระยะนี้
ใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่อากาศร้อนนั้นค่อยถอยออกไปแล้วก็อากาศเย็นเข้ามา
ที่ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์หน้าต่อเนื่องไปจนถึงสุด สิ้นเดือนนี้นะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่อากาศนั้นมีความหนาวเย็นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ